วันนี้มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นติดกันนะครับ
โดยตำรวจญี่ปุ่นก็เร่งสอบหาแรงจูงใจ
ที่ทำให้อดีตพนักงานศูนย์ดูแลผู้พิการ

ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปถึงสิบเก้าคน
จับตัวประกันในโบสถ์ในเมืองรวองของฝรั่งเศส
ที่ได้ทำให้มีบาทหลวงเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะครับ
ตำรวจฝรั่งเศสได้วิสามันฆาตกรรมคนร้ายสองคน

แล้วก็ใช้มีดปาดคอบาดหลวงอายุ แปดสิบสี่ ปีเสียชีวิต
รวมถึงมีตัวประกันบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
ประกาศอ้างอยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีดังกล่าว
ในขณะที่ประธานธิบดีฟรองซัวออนลองของฝรั่งเศส
ประกาศจะทำสงครามต่อต้านกลุ่มก่อการร้ายไอซิสในทุกทาง
ส่วนนี้ก็คือภาพจำลองเหตุการณ์นะครับที่นายซาโตชิอูเอมัตสึ
อายุ ยี่สิบหก ปี อดีตพนักงานศูนย์ดูแลผู้ป่วย
สุขภาพจิตในเมืองสกามิฮาระจังหวัดคานากาวะ
ก่อเหตุบุกเข้าไปใช้มีดแทงผู้ป่วยทางจิตในศูนย์ดังกล่าว

ซึ่งก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป สิบเก้า คนบาดเจ็บอีก ยี่สิบห้า คน
หลังก่อเหตุนายอูเอมัตสึได้เข้ามอบตัวกับตำรวจด้วยตัวเองนะครับ

โดยให้การว่าก่อเหตุเพราะต้องการให้ผู้พิการหายสาบศูนย์ไป
ทางการญี่ปุ่นระบุว่านายอูเอมัตสึเคยทำงานในศูนย์ดูแลผู้ป่วยทางจิตดังกล่าว
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ปัจจุบันเป็นคนว่างงาน
ขณะที่สำนักข่าวเกียวโดรายงานว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายอูเอมัตสึเคยส่งจดหมายไปหานักการเมืองหลายคน
ขู่ว่าจะฆ่าคนพิการหลายร้อยคน
โดยระบุว่าเขาต้องการให้ผู้พิการที่ไม่สามารถใช้ชีวิตที่บ้าน
หรือในสังคมได้ได้รับการการุญฆาต
ทั้งยังเผยว่าก่อนหน้านี้นายเวมาซึ
เคยถูกกักตัวอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลาสองสัปดาห์

ขณะที่เบื้องต้นเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นยืนยันนะครับว่า
เหตุฆาตกรรมครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น
นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาครั้งนี้
ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มไอซิสครับ